มีอีกคนนึงครับคุณผู้ชมครับ มีอีกคนนึง ตกปลาอยู่แถวนั้น
แล้วเห็นตอนเรือเนี่ยมันวนมาวนมาวนมาด้วยนี่น้องเขาตกปลากันอยู่
รูปนี้จริงไม่ได้ตั้งใจถ่ายเรือนู้นนะนะ
แต่เป็นการถ่ายพวกเขาตกปลาอยู่แต่ไอ้วงกลมสีแดงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนั้นแล้ว
คือเรือเรือลำที่มีคุณแตงโมอยู่บนนั้นตอนที่ยังไม่ได้ตก
นี่ครับเป็นข้อมูลจากเฟซบุ๊กนะฮะน้องอ๊อฟหรืออนุชา
โพสต์เหตุการณ์วันเกิดเหตุนะครับเขาบอกเขานั่งตกปลาอยู่ตรงนั้นน่ะ
เขาเห็นเรือสปีดโบ๊ทลำนี้ขับเร็วมากพี่ซิ่งมากพี่นะฮะ
ในวงแดงนั่นแหละคือเรือสปีดโบ๊ทที่คุณแตงโมนั่งมาแล้วน้องๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายเรือ
อย่างที่ผมบอกนะเขาถ่ายพวกเขาตกปลากันเขาเล่าบอกว่า
เรือลำนี้นะพี่นะขับเร็วมากขับมาวนอยู่แถวพวกเขาสามรอบ
รอบแรกเร็วมากแล้วได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะกันอย่างสนุกสนานตอนนั้น
รอบที่สองขับช้าแล้วพี่แล้วรอบที่สามเริ่มมาขับวนแล้วพี่
แล้วตะโกนเรียกชื่อแตงโมหลังจากนั้นครับคนในเรือนะฮะ
ยังขับมาถามพวกเขาด้วยว่า น้องเห็นคนตกน้ำไหมเขาตอบไปบอกไม่เห็นพี่
แล้วก็ยังช่วยกันมองหาด้วยซ้ำแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าคนที่ตกน้ำเป็นคุณแตงโม
กระทั่งเช้ามาเป็นข่าวน้องบอกมานั่งวิเคราะห์
คุณแตงโมน่าจะตกน้ำไปตั้งแต่ไอ้ขับเรือผ่านรอบแรกแล้วที่ขับเร็วอะนะ
น้องนี่น้องเขาคิดนะนะแล้วก็หักโค้งเร็วด้วย
น่าจะมีคนตกเรือซึ่งตอนนั้นคนในเรือไม่รู้ด้วยซ้ำ
ว่ามีคนตกลงไปในแม่น้ำแล้วผ่านไปสิบนาทีถึงขับเรือวนกลับมาตามหาครับ
ฟังน้องเขาหน่อยฮะ เห็นเห็นเรือ ขาวน้ำเงิน ขี่ผ่านมาขี่มาด้วยความเร็วอะครับ แล้วก็เร็วเร็วมากครับ แล้วก็มีเสียงหัวเราะ แล้ว ก็ หักโค้งหักโค้งเข้าไปกลางแม่น้ำอะครับครับเขาขี่กลับมา ครับพี่ เร็วมากไหม ครับพี่ ครับผม อืม
คืออย่างนี้น้องเขาบอกว่าไอ้ที่พ่อพ่อเนี่ย
อาจจะฟังเพี้ยนอาจจะโมโมก็ได้

ตอนแรกที่เรือขับผ่านไปด้วยความเร็วนะ
เขาได้ยินเสียงหัวเราะย้ำเลยได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิง
แสดงว่าตอนนั้นยังไม่เกิดเหตุแต่หลังจากหักโค้งด้วยความเร็วแล้วเนี่ย
เป็นไปได้หรือไม่ว่าคุณแตงโมจะตกเรือตอนนั้น
ส่วนเรื่องที่คุณแตงโมมาปัสสาวะท้ายเรือเนี่ยนะคือนักข่าวเราก็ถาม
น้องน้องเห็นว่ายังไงน้องคิดว่ายังไง
น้องบอกว่าพวกเขาเป็นผู้ชายเนี่ยเขายังไม่กล้าจะฉี่ท้ายเรือ
ออภัยฮะไม่กล้าจะปัสสาวะท้ายเรือเลยเพราะว่าอันตราย
ยิ่งเป็นผู้หญิงใส่กระโปรงด้วยไม่น่าจะทำแบบนี้
อันนี้น้องผู้ชายเขาตั้งข้อสังเกตครับ
ค่ะ เรื่องของการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย
เรายังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง

ไขปริศนาแตงโมตกเรือจมเจ้าพระยา
แม้ว่าจะหาศพคุณแตงโมเจอแล้วช่วง